ใช่คือต่างฝ่ายต่างก็ต้องรับมือในรูปแบบต่างกันไป

ออกมาเลยเหมือนกันว่าเออก็ยอมรับแหละ
ตามความคิดเด็กรุ่นใหม่ไม่ทันจริง
คือวันนี้เนี่ยนายกมีภารกิจเป็นประธานในพิธีการเปิดสัมมนา
แล้วก็ปราธกฐาภาคธุรกิจไทยในวิถียั่งยืนนะคะ
ก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าแบบไม่เคยห่วงอำนาจนะ
เพราะคิดว่ายังไงก็คงมีชีวิตไม่อยู่ถึงร้อยปีอยู่แล้วอะ
นี่พูดถึงประมาณว่าตามความคิดเด็กไม่ทัน

ก็ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาคือกลุ่มนักเรียนเลว
เขาบอกเขาจะยกระดับบอกว่าเดี๋ยวจะมีชุมนุมใหญ่ใช่ไหมแต่
เสาร์เนี้ยสิบสี่พฤศจิกาขอเป็นออเดิฟน้ำจิ้มก่อนก็แล้วกันเขานัดชุมนุม

สำหรับกลุ่มนักเรียนนะฮะที่เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลวนะฮะ
เป็นแนวร่วมของกลุ่มรัศดรหกสามด้วยอะ ใช่ค่ะ
ชุมนุมใหญ่เนี่ยคือนัดเสาร์ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ใช่
แต่เสาร์นี้เขาบอกเขาขอออเดิร์ฟเหรอ นี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ดขอเป็นน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟก่อน
พฤศจิกานี้จะเดินขบวนจากกระทรวงศึกษาธิการไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อืม
อันนี้เป็นการประกาศของกลุ่มนักเรียนเลวนะคะ คือเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะยกระดับของกลุ่มนักเรียนเลวนะ
จากก่อนหน้านี้ต้องการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยออกจากตำแหน่ง ใช่ค่ะ
แต่เมื่อขับไล่ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นไปขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่งแทนก็แล้วกันอะไรประมาณอย่างนี้
คือตอนนี้มันมันเริ่มมีหลากหลายประเด็นหลากหลายกลุ่มเข้ามา ครับ
อันนี้เป็นจังหวะที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เขาเคยเหมือนกับลางานขออภัยลาเรียนกันเลยอะ ครับ
ที่ออกมากระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะพูดคุยกับรัฐมนตรี อ่าคุณณัฐพลทิพย์สุวรรณตอนนั้นก็ไปนั่งคุยกับเด็กๆด้วย
ไปดูภารกิจของนายกกันหน่อยละกันเพราะว่านายกก็มีการพูดถึงสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าไปเป็นประธานในการเปิดสัมมนาและปาฐกถาภาคธุรกิจไทยในวิถียั่งยืน
ช่วงแรกเนี่ยนายกก็บอกว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะ

ตัวนายกเองเนี่ยไม่ใช่ซุปเปอร์แมนทำงานคนเดียวไม่ได้หรอก
ทุกวันนี้ยังถูกเปรียบเทียบอยู่เลยระหว่างคนรวยกับคนจน
ก็อยากจะให้ไปย้อนดูเหมือนกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง
งั้นมันก็จะขัดแย้งกันอยู่แบบนี้
นักลงทุนก็ไม่กล้ามาลงทุนเพราะตีกันไม่เลิก
นายกย้ำย้ำแล้วย้ำอีกเขาบอกนะคะว่าครับ
ผมไม่ได้ห่วงสถานะตัวเองนะไม่ได้ห่วงในตำแหน่ง
แล้วผมก็ไม่ได้อยากมีอำนาจด้วยสิ่งที่ผมต้องการก็แค่ความเข้าใจและความร่วมมือ
ผมคงอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรอกปัญหาต่างมันมีขั้นมีตอนตามกฎหมายอยู่แล้ว
ผมเองก็กลัวติดคุกเหมือนกันแต่บางคนเขาไม่กลัวนะ
ถึงกฎหมายจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ก็ตาม
แต่นายกยอมรับเต็มปากเต็มคำเลยค่ะบอกว่า
แก่แล้ว ตามความคิดคนรุ่นใหม่ไม่ทันอะ รวมถึงข้อเรียกร้องที่อยากได้สิ่งที่ดี
ว่าเออเกิดมาในยุคที่มีหลายอย่างทันสมัยแต่ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาหรือขั้นตอนยังไงกว่าจะมีจุดนี้
เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันฟังนายกพูดค่ะ ไอ้ผมไม่ได้มีอำนาจเหมือนไม่มีอำนาจ ผมไม่ต้องการ
นาจ ผมต้องการความเข้าใจต้องการความร่วมมือ ที่ผมพูดทุกวันอยู่เนี่ย หลายคนบอกผมพูดเยอะ ก็ผมก็ต้องระบายให้ฟังว่าไอ้มันเกี่ยวข้องอะไรบ้างไอ้สิ่ง
ที่ผมต้องการพูดคือพูดตรงนี้ ผมไม่ต้องการพูดเพื่อใจผมอยู่ไปจนโน่น อายุร้อยไง ฮะ มีใครรู้ร้อยได้บ้างยกมือไปที่ห้องเนี้ย

มันไม่ได้เป็นไปไม่ได้ แต่ผมผมก็เข้าใจนะ
เพราะวันนี้เด็กก็คิดไวไง ก็คิดตามเหมือนในโท
เหมือนในโทรศัพท์ระบบไว้
อ่านแป๊บสองบรรทัดสองนาที

มันต้องเสียกมันต้องไข้ครวนให้ดีนะ
ช่วยกันฝากพวกสาวพวกนี้ด้วยนะ
ส่งต่อไปรุ่นน้องๆพวกเราอะหนุ่มๆอะ ลุงก็แก่แล้ว อืม

ลุงก็แก่แล้วหลายครั้งก็คิดตามพวกเธอไม่ทัน

ค่ะเขาบอกว่าอาจจะอ่อนแรงหน่อย

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนายกทิ้งท้ายไว้บอกว่าไม่ได้มาบ่นนะ
วันนี้ที่พูดยาวอะแค่มาพูดให้ฟังว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน
ลักษณะก็คือก็พูดไปเรื่อยๆในหลายๆเรื่องในวันนี้นะ
ก็จับตามองกันต่อไปฮะสถานการณ์การเมืองนะครับท่านผู้ชม